หลายคนพูดถึงกันว่าปกติแล้วถ้าคนเกาะเหตุเป็นผู้ป่วยทางจิต
มีภาวะทางจิตเนี่ยเขาจะทำอะไรก็ได้โดยไม่ต้องรับผิดชอบหรือเปล่า
คือเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำนะคะเป็นเหตุทำร้ายร่างกายกันจนถึงขั้นเสียชีวิต

ที่หลังมีรอยฟกช้ำด้วยเลือดเนี่ยไหลนองเลยนะคะ

คนก่อเหตุและเจ้าของบ้านเดินวนไปวนมานะคะ
สอบถามเนี่ยได้ความมาว่า
นายสมเกียจยอมรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่านายสมศักดิ์จริง

เขาบอกวันเกิดเหตุเขาขับรถไถไปเอาเครื่องสูบน้ำ

อยู่นายสมศักดิ์เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาต่อว่า
เขาบอกว่าเขาเนี่ยไปขับรถทับที่นาของนายสมศักดิ์
ก็เลยเถียงไปว่าไม่ใช่นี่คือที่นาของตัวเขาเอง
สุดท้ายแล้วเกิดการโต้เถียงกันขึ้น
นาย สมเกียจเนี่ยอ้างนะคะว่าเห็นนายสมศักดิ์ทำท่าเหมือนจะหยิบมีด
เขาก็เลยวิ่งไปหยิบเสียมมาก่อนแล้วฟาดเข้าไปที่กลางหลังของนายสมเกียจ

หลังจากนั้นก็เอามีดเนี่ยฟันเข้าไปที่ศีรษะนายสมศักดิ์สามครั้งจนล้มคว่ำไป
เขาบอกว่าเขาไม่คิดว่านายสมศักดิ์จะเสียชีวิต
ยังคิดอยู่เลยว่าทำไมไม่ลุกขึ้นมา
ซึ่งเขาบอกว่าที่นาตรงนั้นที่นายสมศักดิ์มาต่อว่า
เขาเนี่ยมันเป็นที่นาของเขาเขาซื้อมาเนี่ยหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
เพราะฉะนั้นเขาจะขับเข้าขับออกยังไงก็ได้

ปรากฏว่านายสมเกียจคนก่อเหตุเนี่ย

ก็คือดมกาวมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะคะ
ไปทำทำไมอย่างนี้ครับอารมณ์ใช้อารมณ์แบบรุนแรงนะครับผมซื้อแล้วครับ

ผมเขาว่าไม่ยอมของกู

งั้น เออแล้ว

ไปคว้ามีดนี้ครับผมก็กระโดด
ก่อนเลยกระโดดครับกระโดด
มีดมาก่อนครับไม่งั้นผมก็โดนเลยครับ
ผมว่าโดนสองครั้งนะครับ

เขาก็ล้มลงผมก็โยนมีดทิ้งไปครับ

เรารู้ไหมครับตอนนั้นที่เราหยุดฟันแล้วเขาเสียชีวิตแล้วครับ

ผมก็ว่าคนอะไรใจสอขนาดนั้นนะครับ

ทำไมเราถึงบอกว่าเขาใจสอครับผม?
มันไม่รู้อะผม
ไม่ทำแรงขนาดนั้นนะครับ
มันทำไมถึงโดนแรงจังผมไม่รู้ผม

เสียชีวิตไหมครับ

จะบอกเขาให้อารมณ์เย็นนะครับ
แต่เขาอารมณ์ร้อนไม่ยอมเนี่ยครับ
เนี่ยค่ะก็อาการเป็นแบบนี้นะคะ
ตอนนี้นายสมเกียจอยู่ระหว่างส่งตัวไปตรวจอาการทางจิตนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่งานศพของ
นายสมศักดิ์ผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ก็ได้เจอกับนางลักษณะภรรยาของผู้ตายค่ะ
ก็มีการจุดทูปให้สามีอโหสิกรรมให้กับคนเกาะเหตุ
แล้วเธอก็บอกเลยนะคะว่าเธอรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้
ส่วนตัวเธอเชื่อว่าคนก่อเหตุเนี่ยไม่ได้มีอาการทางจิต
แต่เพราะเห็นว่าพอบอกว่ามีอาการทางจิตแล้ว

ก็เลยย่ามใจทำตัวเหมือนประหนึ่งว่ามีอาการทางจิตอยู่

ฝั่งแม่นายสมเกียจคนเกาะเหตุก็บอกนะคะว่าลูกอะดมกาวมาตั้งแต่เด็กแล้วจนประสาทมีปัญหา
พูดอะไรไปมันก็เถียงบอกให้ทำอะไรก็ไม่ทำ
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีประเด็นแบบนี้แล้วคือเอารถไถไปไถที่นาคนอื่น
แม่ก็เคยเตือนแล้วบอกอย่าไปทำแบบนี้อีก
ซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่เคยมีเหตุการณ์รุนแรง
แต่พอครั้งนี้ถึงขั้นฆ่าคนตายแม่บอกตอนแม่รู้เนี่ยตกใจแทบเป็นลม

นายสมเกียจโดนตั้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะคะ
ส่วนร่างของผู้ตายวันนี้ครอบครัวทำพิธีชาปนกิจเรียบร้อยแล้วค่ะ
คือคนที่มีอาการทางจิตประสาทเนี่ยเวลาก่อคดีอะไร
ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ถูกดำเนินคดีนะฮะค่ะคือเจ้าหน้าที่จะส่งไปตรวจสอบก่อน
ถ้าคุณมีอาการทางจิตประสาทจริงเนี่ยก็ไปรักษา
รักษาหายแล้วกลับมาถูกดำเนินคดีตามโทษที่ก่อคดีเอาไว้ครับ